สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นข่าวหนึ่งที่ในแวดวงบันเทิงจับตาค่ะ
เพราะมีข่าวเมาส์มอยกันโอ้โหใหญ่โตเลยนะคะว่าคุณเบนเรสซิ่ง

บ๊ายบายนะคุณแพทย์นับประพาคุณผู้ชมโดยการว่าขับกลับไปคบกับแฟนเก่า
แล้วเห็นเขาบอกกันว่าให้ไปจับตากันดูที่สนามแข่งรถที่บุรีรำกันดี
พูดตรงเล่าให้ฟังมีคนอินบล็อกเข้ามาในเพจบันเทิงไทยรัฐ

เราก็ไปตามแล้วนางก็พูดคุยกันนางก็ให้รูปมานะคะ
ดิฉันก็ไปตามสืบสอบไม่ได้สืบสอหรอกนะคะดิฉันไม่ได้ไป
สนามแข่งรถเนี่ยมันก็ต้องมีสาวไปอยู่แล้วนะคะ
หลายคนก็จับตามองคนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่า
คนที่ใกล้ชิดใครที่เดินมาในอาณา

สรุปแล้วนะคะขอบคุณคุณเบนเลสซิ่งมากนะคะ

ได้โพสต์นะคะลงในไอจีนะคะของเขาพร้อมกับข้อความนี่เลย

สรุปแล้วนะคะก็ภาพที่ได้มีการแชร์กันค่ะคุณผู้ชม
ที่คุณเบ้นเลสซิ่งไปกับผู้หญิงท่านหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าเป็นเสื้อเขียวใส่เสื้อเขียวหน่อยค่ะ

ก็คือมีน้องผู้หญิงคนนึงผมยาวเหมือนกันเลย

แล้วก็มีพี่ผู้ชายที่เป็นผู้จัดการเนี่ยเข้ามากันสามคนนะคะ
แล้วก็คนนั้นคอยถ่ายรูปให้คุณเบ้นด้วย

คุณเบ้นยังฝากบอกในตอนท้ายด้วยบอกว่า
ถ้าใจจริงนะคะมีอะไรก็ถามผมตรงได้เลย

ดังนั้นนะคะดิฉันก็ขออนุญาตคุณเบ้นผ่านสื่อเลยนะคะ
เพราะว่าก็ได้โทรมาตลอดในช่วงสองวันที่ผ่านมา

ถ้าเกิดว่าพี่แจ๊คไปเจอพี่เบ้นเอาไปให้พี่เบ้นเขาดูด้วย
คนที่ส่งอินบอกมาให้เราเอาให้พี่เบ้นอ่านซิว่ารู้จักหรือเปล่า

แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเจอแพทย์นับประพาแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอนสำหรับคำสัมภาษณ์ของเธอในช่วง

เพราะว่าเธอมารายการแชร์ข่าวค่ะแล้วก็ต้องไปก่อติดนิดนึง

ใช่นะคะใจเราก็อยากให้เขาคืนดีกันแหละ

เขาก็ยัง อยากให้เขาแบบกลมเกลียวกันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมค่ะ